เพราะว่าตอนนี้กระแสมันก็เยอะมาเหลือเกินค่ะ
แต่เอาจริงยังยืนยันเหมือนที่อาจารย์สุภาพบอกนะ
ว่าคนที่เขาได้ประโยชน์จากตู้ปันสุกนี้

ในการที่จะแบ่งปันเอาของไปใส่ในตู้เนี่ย
ส่วนคนที่มาเอามันมีคนกลุ่มน้อยเท่านั้นแหละ
มาแย่งของไปแบบนี้ขึ้นอยู่กับจิตสำนึก
มาดูเรื่องของปันเซ็งกันก่อน

บอกว่าเป็นตู้ปันสุกที่น่าเศร้าเหลือเกิน
คือเขาตั้งใจเอาตู้ปันสุกมาวางไว้หน้าบ้าน
แล้วก็ใส่ของเข้าไปให้คนที่เดือดร้อนมาหยิบของ
แต่ทีนี้ในวันเกิดเหตุฝนมันตก
เขาก็เลยต้องเก็บตู้ปันสุกเก็บเข้าไปในบ้าน
แต่ทีนี้ฮะมีคนมาเกาะประตูเหล็กหน้าบ้าน
ตะโกนถามหาของในตู้ปันสุก
อยากจะได้ของในตู้ปันสุกกดกิ่งเรียกเลยนะ
แม่บ้านในบ้านบอกว่าของหมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวเจ้าของบ้านจะมาเติมให้ใหม่นะคะนะครับ
แล้วก็เจ้าของบ้านออกไปทำธุระนอกบ้าน

แต่คนที่มายืนรอไม่พอใจ
ใช่เขาก็กลายเป็นว่านอกจากกดกริ่งแล้วก็ตะโกนด่าด้วย
เพราะว่าป้ายที่หน้าบ้านเขามีป้ายติดว่าตู้ปันสุก

คนที่จะมาเอาของเขาก็เลยตะโกนว่า

คนมายื้อแย่งโอ้แย่งกันจากตู้แย่งกันจากมือ
หรือว่าที่อื่นที่เขาโพสต์ก็เริ่มมีปัญหาเหมือนกันนะครับ